เช้าสดใสยังพาคุณผู้ชมเข้าวัดทำบุญกันนะคะ
ไปกันที่จังหวัดตรังค่ะพาไปดูพระอุโบสถนะคะที่สร้างห้าเดือนเท่านั้น

ใช่ค่ะแต่ว่าดูแล้วนะคะเป็นความเรียบง่ายงดงาม
เน้นประโยชน์ใช้สอยตามหลักความเชื่อและแฝงไปด้วย
หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
คุณดูตอนที่แสงพระอาทิตย์สะท้อนเนี่ยโอ้โหสวยงามนะ
สีทองเหลืองอร่ามใหญ่โตแบบนี้แต่ว่าใช้เวลาสร้างเพียงห้าเดือนเท่านั้นนะคะ
พระอุโบสถแห่งนี้ค่ะเป็นของวัดคลองเขาจันทร์
ตำบลหนองปลืออำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
สร้างขึ้นด้วยความเรียบง่ายรวมทั้งประหยัดนะคะ
แล้วก็ได้สอดแทร่งคำสอนบนภาพวาดตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา
ให้ได้ศึกษาซึ่งมีความกว้าง เก้า เมตร ยาว ยี่สิบเก้า เมตรค่ะ
ล้อมรอบไปด้วยน้ำใช้เวลาสร้างในห้าเดือนนะคะ

โครงสร้างส่วนใหญ่เป็นเหล็กสแตนเลสกระเบื้องคอนกรีตด้านหลังนะคะ
เมทัลชีสค่ะซึ่งจะเบามากออกแบบมาเพื่อป้องกันไฟไหม้ด้วย
ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็พุทธศาสนิกชนได้เป็นอย่างดี
เพราะว่ารูปทรงที่แปลกกว่าโบสถ์ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ซึ่งพระครูรัศดาเขตคณรักษ์เจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าโบสถ์หลังนี้
ชื่อว่ากลางนาทีเป็นโบสถ์เป็นโบสถ์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ค่ะ
ซึ่งภายในมีรูปภาพของพุทธประวัติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ด้านนอกมีพระบรมฉายาลักษณ์พระราชปารภพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
การสร้างใช้หลักห้าสอด้วยกันสอที่หนึ่งคือสร้างเสร็จครับ
สอที่สองมีสาระสอที่สามนะคะสิ่งแปลกก็คือการออกแบบที่ค่อนข้างแปลกตา
ที่สี่คือศักดิ์สิทธิ์และสอที่ห้าคือเสน่ห์
แล้วก็สองสอ คือสืบ สกุลสุภัสรา สอง สอ
ห้าสพนะคะ
ใครที่เห็นก็อยากจะเข้ามารวมทั้งมีบันไดเจ็ดขั้นด้วย
หมายถึงตอนที่พระพุทธเจ้าประสูจน์เดินได้เจ็ดย่างเก้านะคะ
จากนี้ก็ต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านของธรรมะ
ให้ประชาชนมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้
ไม่ใช่เพียงเพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ